สพบางบัวทองจับตัวสองตีนแมวที่ไปขโมยของในบ้านของชาวบ้านเขาได้
วันนี้ก็คุมตัวไปทำแผนนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับ
ตอนที่ไปถึงบ้านที่เกิดเหตุนะฮะ
นี่ครับคือเจ้าของบ้านนี่กลั้นอารมณ์ไม่อยู่แล้วนะครับ

นี่ตอนเที่ยงวันนี้นะฮะสพบางบัวทองคุมตัวนายสุพัฒน์สิงห์อยู่
อายุสามสิบห้ากับนายนิรุธยังเขียวสดอายุยี่สิบแปด
สองผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ที่หมู่บ้านพฤกษาสามนะครับตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรี ทำแผนอยู่สักยี่สิบนาที
ตอนจะนำขึ้นรถเพื่อจะกลับไปโรงพัก
ก็เป็นภาพอย่างที่เห็นนะฮะกลุ่มเจ้าของบ้านเนี่ย
เขามารอกันอยู่นะครับตำรวจก็ต้องรีบกันตัว
แล้วก็พาผู้ต้องหากลับไปโรงพักนะครับสองคนนี้ไปลักทรัพย์ในบ้านของชาวบ้านนะฮะ
จะไปดูหลังที่ไม่มีใครอยู่นะไปรื้อค้นสิ่งของทำลายทรัพย์สินเขาด้วย
ได้ทรัพย์สินไปหลายรายการนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
คุณผู้ชมคะครั้งแรกก่อเหตุตอนตีสอง ยี่สิบสามเมษายน
ครั้งที่สองตีห้ายี่สิบหกเมษายนได้ทรัพย์สินไปห้าหมื่นกว่าบาทนะคะ
หลายรายการเลยอะค่ะพระเครื่องเงินของใช้เนี่ยนะคะ
ก่อเหตุซ้ำแบบเนี้ยตำรวจก็เลยต้องเตือนประชาชน
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังจริงจริงค่ะ คุณผู้ชมคะ
สำหรับตัวนายสุพัฒน์สิงห์อยู่อายุสามสิบห้าปีเนี่ยนะคะ
ก็เคยเป็นเจ้าทุกข์ถูกแก๊งเงินกู้บุกบ้านแถวอำเภอไซน้อยจังหวัดนทบุรี
ที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้เมื่อสิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาด้วยนะคะ
แต่วันนี้กลายเป็นว่าตัวเองมาเป็นผู้ต้องหาซะเองในคดีรักทรัพย์นะคะ